ผู้เสียหายก็คือเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องของแฟนก็คือ น้องเป็นน้องชายแล้วหรือน้องชายแล้วครับน้องชายเป็นทหาร ก็ไปยศสิบนี่แหละครับ
ก็ ไปเจอน้องการ์ตูนที่หน้าผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นที่จังหวัดลพบุรีหรือเปล่า
เพราะน้องไม่ได้เอ่ยปากบอกแต่ตอนนั้นคือเจอคือน้องการ์ตูนเป็นสาวเชียร์เบียร์
ก็คือสถานะเป็นสาวเชียร์เบียร์ก็ เจอน้องผมก็ประมาณปี
หกสอง ก็คบกันมาเรื่อยมาก็ มาเช่าห้องอยู่ที่ อยู่ที่แถวแจ้งวัฒนะ
ก็เช่าห้องอยู่กับน้องน้องชายผมเนี่ย
ก็เช่าห้องน้องก็ตรงก็ยังเป็นสาวเชียร์เบียร์อยู่ก็ทำงานปกติ
ทีนี้มาเมื่อประมาณสักปลายปลายปี น้องชายเริ่มไม่ติดต่อทางบ้าน
ก็หายเงียบไปเลยไม่ติดต่อติดต่อไม่ได้ทั้งแฟนผมติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
จน มาทราบข่าวว่าน้องชายไปกู้เงิน จากสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง
ออกรถมาดาวน์รถหนึ่งคัน กู้เงินมาตอนนั้นประมาณสามแสน
มาซื้อรถมาด้ามาด้าสองสีแดง ดาวไปประมาณแสนหก
แล้วก็เหลือเงินอยู่ประมาณแสนกว่าบาท จากนั้นก็
ก็ผ่อนรถผ่อนอะไรผ่อนรถได้มางวดเดียวมั้ง
ก็เป็นคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่เป็นเหมือนเขาเขาอ้างตัวเขาว่าเขาเขาโอนเงินให้ให้ให้
น้องชายผมแต่ในในบัญชีเราจำได้ว่าเป็นบัญชีน้องชายโอนให้เขา
ก็รวมๆไปแล้วเป็นเงินเกือบเกือบประมาณเกือบแสนเกือบแสนสองใช่
ส่วนรถน้องการ์ตูนก็เป็นคนเอาไปใช้เองหมดตลอดเพราะน้องชายผมขับรถไม่ค่อยเป็น
อ่าขับรถไม่ค่อยเป็นก็ ระหว่างนั้นก็มีปัญหากับที่บ้านเพราะว่าน้องการ์ตูนอะ
เขา ทางบ้านผมไม่ค่อยโอเคเพราะว่าเอ๊ะทำไมคบผู้หญิงคนนี้แล้ว
ไม่ไม่ติดต่อทางบ้านเลยหายเงียบไปเลยประมาณนี้
แล้วทางเราก็ติดต่อ ก็คือทางเราไม่ได้กีดกันตรงที่ว่าทางเราบอกว่า
ให้น้องการ์ตูนเลิกทำงานอาชีพสายเชเบียร์ ให้มาทำอาชีพปกติที่มันเข้ากับ
กับน้องเราได้อ่าแต่น้องการ์ตูนเขามองว่า เหมือนเรากีดกันหรือเปล่า
เขาก็เลยยิ่งเหมือนอัดคลิปต่อเหมือนอัดคลิปแบบ ต่อว่าว่าเออทางทางเรากีดกัน
จนมาวันหนึ่ง น้องการ์ตูนเขาอัดคลิป เหมือนแคปจากไลน์หน้าจอของของน้องชายผม
เป็นการคุยตอบโต้กันประมาณว่า ให้น้องชายผมอะ
ไปไปขอเงินจากทางบ้านเพื่อมาใช้ คือทำคือเหมือนเหมือนเงินที่ที่ที่เหลือทั้งหมดอะ
หมดแล้วจากที่จากดาวน์รถหมดไปแล้ว น้องชายเขาน้องชายผมก็ตอบมาว่า
จะแบกหน้าไปขอเงินใครล่ะอ่าในเมื่อไม่ติดต่อใครเลยช่วงนั้นใช่
จนทนไม่ไหวมั้ยน้องชายเลยกลับมาบ้านก็มามาหาแม่
ก็มาบอกทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้น ทางเราก็เลยเออช่วยแก้ปัญหา
ก็ส่วนเงินที่เสียไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าถ้ามองมุมหนึ่งก็
น้องตูนไม่ได้มาหลอกตรงๆแต่น้องคุณใช้ความรักความเป็น
เสน่หาในการหลอกในการอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าเรื่องรถ
น้องชายไม่ได้อยากได้แต่แรกอยู่แล้วเพราะรถน้องการ์ตูนใช้
ออกไปทำงานต่างจังหวัดไปลพบุรีไปสระบุรีบ้าง ก็แต่สิ่งเดียวที่
ทางบ้านต้องการคือรถต้องการรถคืน ต้องการรถคืนตอนนั้นก็เหมือนจะไม่ยอม
มันจะไม่ยอม น้องการ์ตูนก็ต่อรองว่าถ้าจะมารถต้องเอาของ
หมื่นนึงอ่าแต่ทางบ้านต่อรองเหลือห้าพันผมก็นัดเอารถที่
แถวโรงพยาบาลแถวแถวโรงพยาบาลปาโลเกษตรใช่
ก็เอารถผมก็โอนเงินให้ตรงนั้นห้าพันก็เอารถกลับมาเอารถกลับมา
เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนา มีนาเสร็จก็ หลังจากนั้นคิดว่าไม่มีอะไร
แต่มารู้ทีหลังอีกว่าน้องการ์ตูนไปอารวาสกับที่ทำงานน้อง
ไปทวงโทรศัพท์ที่ว่าเขาอ้างว่าเขาซื้อให้น้อง
แต่ที่จริงเป็นเงินของน้องชายอ่า ทรัพย์สินมีค่าบางอย่างที่ไปทวง
ถึงขั้นจะเอารองเท้าตบหน้า อืมแต่ ตอนนั้นเรารู้เราก็เลย ติดต่อกลับไป
น้องตุนว่า ถ้าจะทำแบบนี้อีกเราจะแจ้งความ
เราจะโดนดำเนินคดีนะ ก็น้องตูนเขาก็เงียบหายไป
ห้องที่อยู่ด้วยกันก็คืนน้องการ์ตูนเขาก็ไปอยู่กับเพื่อนที่เป็นผู้ช่วยพยาบาล
อ่าจากนั้นน้องการ์ตูนที่ผมผมก็ตามเรื่อยๆนะน้องการ์ตูนเขาก็
เอาชุดพยาบาลเพื่อนมาใส่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของของของที่เขาใส่ชุดพยาบาล
ส่วนหลักๆเป็นเงิน เป็นเงินเป็นเงินที่ที่โอนไปอะภายในหนึ่งอาทิตย์โอนเงินประมาณเกือบเกือบประมาณเกือบกับแส
สอง แล้วไม่รวมนอกเหนือจากนี้ที่ได้เป็นเงินสดบ้าง ที่เงินสดนี้คือน้องชายให้
น้องการ์ตูนไปซื้อทอง ซื้อทองซื้ออะไรก็คือซื้อทองจริงแต่
หลังจากนั้นก็คงจะขายหมดก็คงจะ
ขายแล้วใช้ด้วยกันประมาณเนี้ย รวมแล้วสามถึงสี่แสนรวมถึงค่ารถด้วยอะไรด้วย รถถ้าถ้ามองถึงมุมรถรถ
เราได้คืนเราก็ไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้ามองความเสียหายจริงก็ประมาณประมาณแสน
กว่าบาทแสนแสนแสนหนึ่งอะแสนเอ็ดอะใช่ครับ
ได้ขึ้นมาแล้วครับได้ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้เนี่ยเหตุผลอะไรถึงถึงเราอยากที่จะมาเล่าให้ให้ทางสังคมรับฟัง คือบาง
ครั้งการจะเจอเจอใครสักคนเนี้ยบาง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

ครับ เขาได้บอกไหมครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนหรือพักอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ไม่ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอกเลย คือทางใช่ทางเราก็คือ ตอนนั้นที่ที่เลิกกันใหม่ทางเราไม่ได้
ประมาณเนี้ยใช่ครับใช่ครับ เหมือนตอนนี้ก็เหมือนกับ
ว่าน้องการ์ตูนเองออกมาอ่าอัดคลิปใน TikTok บอกว่ายืนยันว่าตัวเองเป็นพยาบาลจริงมีหลักฐานจริง
ตอนนั้นก็มองเป็นเรื่องขำไปเลยนะ
เพราะเรารู้เพราะตัวตัวเราเรารู้ความจริงไง
เราก็มองเป็นเรื่องขำก็เออแล้วแต่เขาเขาเขาสร้างเรื่องได้
เดี๋ยวสักวันก็มีความแตกเองอะคงคงรู้จริงคงมีก็บางคนต้องมีคนคนคนขุดเรื่องเข้ามา
พูดจนได้ ตอนนี้ เอ่อมีผู้เสียหายในลักษณะเดียวกันเนี่ยคิดว่า
เยอะส่วนใหญ่เป็นข้าราชการทั้งนั้นเลยใช่เป็นเป็น
เป็นข้าราชการที่เพิ่งอายุน้อยๆส่วนใหญ่อายุน้อยๆกันทั้งนั้นเป็นเป็นเป็นในสิบทั้งส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ใช่ครับอายุน้อยครับก็คืออายุเท่าๆกัน อย่างน้องเราเนี่ยก็อายุน้อยเหมือนกัน
น้องอายุยี่สิบสองเองมั้งยี่สิบสองก็คือเราเราก็ไม่โทษน้องการ์ตูนโดยตรงแล้วว่า
น้องเราอ่อนประสบการณ์ด้วยหลายอย่างนะในในในการกู้เงินอะไรไม่ไม่ยอมบอกที่บ้านเลยเงียบไปเลยอะ ครับ ก็เป็นอ่าเป็นทหารเป็นนายสิบใช่ไหมครับ อยู่ที่ลพบุรีตอนนั้นเป็นทหารใช่ใช่ใช่ ตอนตอนตอนนั้นอยู่ลพบุรีแต่ตอนนี้อยู่อยู่กรุงเทพ